แล้วถ้าไม่รู้จะไปคลายร้อนที่ไหนนะครับแนะนำให้ลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลา
ไปเที่ยวทะเลไม่พอนะครับไปร้านอาหารร้านนี้ด้วยโอ้โหร่มรื่น
ไปแล้วคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ โอ้ขึ้นรถไฟไปเลยเหรอครับ
คือรถไฟไปสงขลา ปูน ปูนไป ค่ะ นั่น แหละฮะ แล้วก็ไปสัมผัสกับร้านอาหารแบบชิลๆอย่างนี้เลยนะครับ
อยู่ที่ตำบล พะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเขาบอกว่าที่นี่เป็นสวรรค์แห่งการพักผ่อนเลยทีเดียว
ซุ้มซาไก่พิซซ่าเต้าดิน
เป็นพิซซ่าเตาดินที่ หอมกลุ่นจริงเลยนะครับ
ทานค่ะกำลังนวดแป้งคือเป็นพิซซ่าโฮมเมดด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็ทำแบบแผ่นต่อแผ่นใหม่สดสะอาด
แล้วที่สำคัญเขาสามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ละเลงทำหน้าได้เองด้วย
อยากได้แบบไหนหน้าพิซซ่าหรือหน้าเรา

นี่ไงอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลย

เป็นอีกกิจกรรมที่สามารถทำเองได้ด้วย

เออเสร็จปั๊บเราก็ไปอร่อยกันเอง
แบบนี้ครับโยนเข้าไปในเตาแล้วก็แป๊บเดียวไม่นาน
โอ้โหแล้วก็ได้รสชาติที่มันอร่อยพอดี
แล้วก็แป้งนี่นะสุดยอดเลย
เป็นแบบบางกรอบคุณดูสิ

วันนี้ต้องไปกินแล้วล่ะไปสงขลาเนอะ
เห็นไหมพอเสร็จออกมาแล้วหน้าตาน่ารับประทานมาก
ไม่ธรรมดานะเป็นยังไง
นี่แหละครับใครที่สนใจอยากจะไปพักผ่อน
แล้วก็ทานอาหารอร่อยแบบเงียบสงบ
บนบรรยากาศภูเขาท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้
ก็ไปกันได้นะครับบอกอีกทีสำหรับชื่อร้านนั่นคือ
หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วนะครับเผื่อจะไปกันไม่ถูก
หรือว่าจะไปสำรงสำรองที่นั่งกันก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง แปด เจ็ด หนึ่ง สาม

ไปกันได้นะคะไปทานพิซซ่าอร่อยที่เราสามารถตกแต่งหน้าได้เองนะคะ
หน้าตาดีน่าทานอะ ครับ ถอนหายใจทำไม โอ้เลิศมากเลยนะ อยากทานอยากไปมีโอกาสนะ
แวะเวียนไปที่สงขลาเนาะไปเที่ยวไปพักผ่อนไปหาอะไรกินอร่อยกันได้นะคะ
ไปดูแบบวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยอะ สวยงามมาก สวย
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีคลายร้อนแล้วกันที่นำมาเสนอนะคะ
ไปหาของกินอร่อยก็อาจจะคลายร้อนได้เหมือนกันนะ